คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ที่สุราธานี
เพราะว่าเกิดเหตุยิงเจ้าของสวนปามเสียชีวิต
คนก่อเหตุอ้างว่าแค้นฝังใจ

เจ้าของสวนปามคนนี้ในฐานะเพื่อนบ้านเนี่ย
เคยทำร้ายร่างกายเขาเคยตบหัวเขา
ข่มขู่เขาจนกระทั่งเขาต้องร้องขอชีวิต
ผ่านมาเป็นสิบปีเขาสบจังหวะ
ในการที่จะฆ่าผู้ชายคนนี้เพื่อล้างแค้นนะฮะ
ตำรวจรุดไปที่เกิดเหตุนะครับหลังจากที่ได้รับแจ้ง
ว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
ผู้ตายก็คือนายสมหมายกลางรักอายุสี่สิบเก้าปี

ถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่แผ่นหลัง
สภาพคว่ำหน้าเสียชีวิตนะฮะนี่คนตายนะฮะ
บริเวณใต้ต้นปามภายในสวนปามของตัวเขาเอง

แล้วครับในพื้นที่หมู่สามตำบลตำบลบางงอน
ที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสพพุนพินเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ภรรยาของนายสมหมายผู้ตาย
พอทราบข่าวว่าสามีโดนยิง

ผู้หญิงเสื้อเขียวคนนี้ ร้องไห้ด้วยความเสียใจแล้วครับ
ส่วนญาติหลายคนไม่เชื่อนะฮะ
ว่าจะเป็นปมแค้นสิบกว่าปี

เพราะผู้ก่อเหตุจริงมีประวัติโชคชน
เรื่องของยาเสพติดและเรื่องของปืน
นะครับ ไปไปตามมาดีเลยตามตามตัวคนมาดีไอ้เกไปตามกันไอ้เกไปตามกัน มีโรค

คุณแซคนัทวินผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ

ได้คุยกับลุงชิดแล้วก็คุณยายเอียด
นี่นั่งยองคุยกันแบบนี้เลยฮะ
ชิดและยายเอียดเป็นคนเห็นเหตุการณ์
ตอนที่นายแม็กซ์มาจ่อยิงผู้ตาย
คุณลุงกับคุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายและคนอื่น
เขามาใส่ปุ๋ยที่สวนปามกันเป็นประจำตั้งแต่แปดโมงเช้านะฮะ
ตอนเกิดเหตุนายแม็กซ์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสวน
ไม่รู้ว่าเดินมาจากตรงไหนนะเพราะไม่เห็นตอนเดินมา
แต่ทีนี้ลุงกับยายได้ยินเสียงปืนดังก่อนหนึ่งนัด
จากนั้นทุกคนนะหันไปเห็นนายแม็กซ์กำลังถือปืนลูกซองยาว
จอที่นายสมหมายซึ่งตอนนั้นนายสมหมายก็ล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วนะ
แต่ตอนนั้นนายสมหมายยังไม่ตายครับ
นายสมหมายพูดกับนายแม็กซ์บอกว่า
มึงยิงกูทำไมแม็กซ์ตะโกนชื่อออกมาแบบนี้เลย
นี่ฮะกำลังใส่ยาอยู่นะนายแม็กซ์ใส่กำไร อี เอ็ม อยู่นะคุณนะ

เคยทำผิดใส่กับนายอีเอ็มอยู่อยู่เดินมาฮะ
ยิงนายสมหมายไปหนึ่งนัดนายสมหมายล้มลงไปกับพื้น
ยังไม่ตายถามนายแม็กซ์ว่ายิงกูทำไม
แต่นายแม็กซ์ไม่พูดไม่จานะครับยิงปืนใส่นายสมหมายนัดที่สอง
จนนายสมหมายเนี่ยแน่นิ่งไปส่วนนายแม็กซ์ก็วิ่งหายออกไปทันทีฮะ
ฟังเสียงของยายเอียดและลุงชิดเล่าเหตุการณ์ระทึกนี้ให้ฟังนะครับ
คนที่มายิงอะเคยมาที่นี่บ่อยไหมครับ
ไม่ได้มาเลยไม่ข้ามมาเลย
คุณแซคของเราถามคุณลุงนะคุณลุงผู้ก่อเหตุเห็นคนอื่นไหม
ลุงบอกเห็นทั้งเพเห็นหมดแหละเขาอยู่กันตรงนี้
แล้วทุกคนก็เห็นนายแม็กซ์ก่อเหตุนะครับ
นายแม็กซ์ก็คือนายธนศักดิ์สุวรรณจิตนะฮะ
อายุ ยี่สิบแปด ปีครับหลังก่อเหตุหลบหนีออกมาจากจุดเกิดเหตุ
เพราะอะไรคุณไปมอบตัวที่โรงพัก
ไปมอบตัวฮะตำรวจสายสืบจึงนำตัวเข้าสอบสวนที่สพพุนพิน
มันจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่านายแม็กซ์ไม่หนีไปไหน
เพราะอย่างไรตำรวจก็รู้การเคลื่อนไหวอยู่ดี
นายแม็กซ์บอกว่าผมตั้งใจไปก่อเหตุจริงครับ
ไม่ได้มีอารมณ์ชั่ววูบอะไรเลยนะคุณ
คิดมาก่อนคิดมาแล้ว
เคยมีปัญหากันจริงกับนายสมหมายเมื่อสิบปีก่อน

ถูกผู้ตายกล่าวหาว่าไปยิงไก่ของเขา

ถูกผู้ตายทำร้ายร่างกาย
ตบอย่างแรงจนต้องร้องขอชีวิต
เก็บความแค้นนี้สะสมมาตลอดนะครับ

เขาเพิ่งไปก่อเหตุยิงคนอื่นบาดเจ็บมา

แต่ก็ตั้งใจมายิงนายสมหมาย

มีประวัติโชคโชนเกี่ยวพันกับยาเสพติด
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนอยู่แล้วนะฮะ
ผมเตะเลยมาก่อนผมเคยร้องก็ขอชีวิตแกเหมือนมาก่อนนะ
จริงครับผมยอมรับว่าผมทำจริง
ไม่มีไม่มีครับ มีคน ปรึกษาหรือว่าช่วยคิดก่อนหน้านี้
ไม่มีไม่มีทำทำคนเดียว จะขอโทษอะไรกับญาติเขาด้วยไหมพี่ เกิดขึ้นไปแล้ว ไอ้ ไม่ต้องกับบอกไม่ไม่
โอ้โหเนี่ยเขาตอบทุกคำถามเลยนะคุณนะ

ซึ่งจริงก็อยู่ไม่ไกลกับจุดที่มาก่อเหตุ

ไม่ได้เดินมาตามถนนแต่เข้าไปในสวน
ลัดเลาะเข้าไปก่อนจะก่อเหตุ

เป็นลุงของนายแม็กซ์ซึ่งสนิทสนมกัน

เข้าออกบ้านประจำจนเป็นเรื่องปกติ

ก็เป็นของลุงที่อยู่ใต้บันได

ก็เลยไม่รู้ว่านายแม็กซ์มาเอาปืนไป
รู้อีกทีคือนายแม็กซ์ถือปืนไปแล้ว

แล้วก็บอกว่าไปยิงคนตายมาแล้ว

แล้วบอกให้ยายเนี่ยพาไปมอบตัวทีนะฮะ แล้วตอนนั้นแม็กแม็กเขาสั่นเขามือ
เขาตกใจอะไรไหม ไม่ตกใจเลย นี่ฮะวันนี้ลุงของนายแม็ก

แล้วปืนก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน

แล้วก็ยิงอาวุธปืนยิงปืนในที่สาธารณะด้วยนะครับ